เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ

กับส่วนผสมของเมนูจาจางเหมียนกันบ้างดีกว่าค่ะ
สาเหตุที่ชาวเกาหลีนิยมทำและทานจาจังเหมียนกัน
ก็เป็นเพราะว่าเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายค่ะและไม่ต้องมีส่วนผสมมากมายให้ยุ่งยาก
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าส่วนผสมในเมนูจาจังเหมียนจะมีอะไรบ้าง
เริ่มจากเส้นกันก่อนเลยค่ะโดยเส้นที่ทานคู่กับเมนูจาจังเหมียนนี้นะคะ
มีส่วนผสมของแป้งสาลีและไข่ผสมให้เข้ากันแล้วรีดเป็นแผ่นเตรียมไว้
เมื่อมีลูกค้ามาออเดอร์ก็จะนำแผ่นแป้งมาเข้าเครื่องตัดเป็นเส้น
ก่อนนำไปลวกในน้ำเดือดประมาณ สองถึงสาม นาทีจนสุกได้ที่ค่ะ แล้วนำมาล้างในน้ำเย็นเพื่อให้เส้นมีความเหนียวนุ่ม
และจุ่มซ้ำในน้ำร้อนอีกครั้งก็เป็นอันใช้ได้ ต่อมานะคะก็คือการทำซอสจาจังเหมียน
ซึ่งมีส่วนผสมของซอสถั่วดำหรือชุนจังที่สั่งตรงมาจากประเทศเกาหลี
นอกจากนั้นก็ยังมีหัวหอมใหญ่หันเตาหมูสับและขิงค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากเลย
เริ่มจากการตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อน
จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปผัดให้เข้ากัน

ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาล
เติมน้ำสต๊อกไก่และแป้งมันลงไปเล็กน้อย

แล้วก็โรยหน้าด้วยแตงกวาฝานเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับเมนูจังจังเหมี่ยงก็อยู่ตรงหน้านะครับ
Like this. อ่าฮะคลุกเคล้าให้เข้ากั นนะครับ จะใส่พริกไทยหรือใส่พริกก็ได้แล้วแต่ว่าจะชอบทานรสชาติแบบไหนนะฮะ Mix. Mix.

ยอดนิยมของชาวเกาหลีนะฮะซึ่งทานกันมาช้านานนะฮะ
เหนียวและนุ่มนะฮะสำหรับตัวตัวเส้นนะฮะ
ตัวซอสเนี่ยมีความหอมของเครื่องเทศ
แล้วก็มีความเผ็ดนิด
ซอสของพริกไทยไปด้วยนะครับผม
ผมอยู่ที่เชียงใหม่สิบปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วนะครับมาทำอะไรครับ
ครั้งแรกผม พนักงานที่บริษัทที่ลำพูน

แล้วก็ ทั้งหมด เสร็จแล้ว ทำงานที่นี่สิบปี สิบปี สิบปี
แล้วก็ไปที่เกาหลีกับเกาหลี

มาอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าครอบครัวอยู่ที่นี่
แล้วก็ลูกสาวลูกชายต้องไปโรงเรียน เรียนที่นี่ครับ อืม

ครับผมโดยการเปิดร้านอาหารแห่งนี้
ใช่ครับ แล้วก็มีธุรกิจเองอีกครับ
มีธุรกิจอื่นอีกนะครับผม

นะครับผมก็ทำงานอุตส่าห์ไปเรียนไปเรียนทำครัวเลยที่เกาหลีเลย

เพื่อให้คนไทยได้ทานอาหารเกาหลีแบบแท้แบบนี้นะครับผม
ก็จะมาถึงที่เลยแน่นอนนะฮะ

ถึง สี่ทุ่มครับ
โอเควันนี้ขอขอบพระคุณเชฟมากนะครับ

และช่องรับตลอด

การออนทัวร์ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในจังหวัดเชียงใหม่วันนี้
เราได้พบกับความพิถีพิถันในด้านการปรุงอาหารที่ลูกหลานยังคงรักษาไว้ไม่ให้หายไปไหน
ผ่านเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่มาพร้อมน้ำพริกคาสูตรเด็ดจากร้านช้างม้อยกาแฟ
ที่สืบทอดต่อกันมายาวนานถึงหกสิบปี
ได้เห็นถึงการเดินทางหาประสบการณ์เพื่อพัฒนาฝีมือด้วยใจรักในการทำอาหาร
ผ่านเมนูลิงกวินี่ปูจากร้านจูโอจิโอ
แล้วก็ยังได้สัมผัสกับวัฒนธรรมการทานที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย ผ่านเมนูจาจังเหมียนร้านโกดำอีกด้วยค่ะ
เรียกว่า สอง สัปดาห์กับการ on tour ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติที่จังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้
เต็มอิ่มทั้งความรู้และอิ่มท้องเพราะเมนูเส้นอร่อยจริงเลยล่ะค่ะ
ส่วนการออนทัวร์ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในสัปดาห์หน้า
เราจะไปพบกับก๋วยเตี๋ยวแนวใหม่ที่ใช้น้ำเต้าหู้แทนน้ำซุปจากร้านหำฮู้
ต่อด้วยราเมนที่เสิร์ฟมาในน้ำซุปมะเขือเทศสูตรพิเศษจากร้านโทเมโทนูเดิล
ปิดท้ายกันที่ร้านอมอเทเพลรูมแอนด์บรอซิลี่กับเมนูผัดหมี่สี่เหม็น
แม้แค่ได้ฟังชื่อเมนูก็น่าสนใจแล้วล่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ววันเสาร์หน้าเวลาเที่ยงตรงเหล่าคนรักเส้นไม่ควรพลาด
อย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป